เปิดศึกนักตบลูกยางสาว ชิงความเป็นหนึ่งของเอเชีย

ทีมใดจะเป็นเจ้านักตบสาวแห่งเอเชีย